พาลงใต้ฮะไปดูพิธีกรรมเก่าแก่กันหน่อยนะครับ
นั่นคือพิธีไหว้ครูโนรา
คนก็รู้จักกันดีพาไปดูพิธีนี้
แต่ระหว่างทำพิธีเกิดอะไรขึ้นไปดูหน่อยฮะ
โอ้โห ดูแล้วก็ตกอกตกใจนะ

คือถ้าภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะเขาอาจจะต้องเรียกว่าเป็น
ของขึ้นของลงอะไรแบบนี้ไหม

คือเหตุการณ์เนี่ยนะฮะเราก็เห็นอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ตอนแรกสั่นสักพักวิ่งไปรอบพิธี
ในขณะที่อาจารย์เนี่ยกำลังทำพิธีบวงสวงไหว้ครูอยู่นั่นแหละ
ก็ส่องในคอมเมนต์ก็ได้ทราบนะครับ

แล้วก็เป็นการกราบไหว้บวงสวงมโนราลูกหลานของตาพานบุญ

ก็เป็นพิธีกรรมของทางภาคใต้เขานะครับ
อันนี้บอกตรงนะเราก็ไม่แน่ใจในความแน่ชัดของพิธีกรรมสักเท่าไหร่
แต่ถ้าหากว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมส่งมาให้เราได้เลย
เราจะได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้เรื่องของพิธีกรรมเนี่ย

เพราะว่าอะไรเรามีเรื่องของความเชื่อ
และความศรัทธาของแต่ละพื้นที่มีความแตกต่าง
คืออาจจะมีความคล้ายกันมีจุดประสงค์เหมือนกัน
แต่พิธีกรรมในการทำแต่ละขั้นตอนอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
คือก็แตกต่างกันต้องบอกว่าศิลปะทุกแขนง
มีครูบาอาจารย์เหมือนกันหมดนะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการไหว้ครูที่แตกต่างกันออกไป
อย่างเช่นโขนละครก็ว่าอย่างหนึ่ง
โนราเขาก็ไหว้ครูโนราอย่างหนึ่ง
พรานบุญนี่ก็ถือว่าเป็นครูมโนราเหมือน
เป็นตัวตลกที่เป็นตัวนำของเรื่องในเรื่องมโนรา
ถูกไหมเขาก็เหมือนเคารพนับถือบูชากัน
ก็เลยมีการแบบว่าไหว้ครูแบบนี้สืบทอดกันมา
ผมว่าทุกพิธีกรรมทำขึ้นมาก็มีความหมายดีทั้งนั้นแหละ ถูกต้อง
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องทำตามด้วยนะคะ